ผมก็ยืนยันคำเก่าว่าขอความเป็นธรรมจากศาล
เพื่อได้เยียวยา พี่ชาย
แบบนี้พ่อของลูกนี่ อืมอืม

เป็นธรรมแต่บ่ฮู้ว่าไผผิดไผถูก

สวนเป็นของเจ้าหน้าที่ตำรวจ

มาจ่ายให้ ກະທາງ

อาจารย์ ผมก็ลืมชื่อ

ฝ่ายนั้น ฝ่ายทั้งอาจารย์

ยาผมบ่ได้บอกว่าอาจารย์

เป็นธรรมจากศาล สวัสดี

แบบนี้แล้วนะคะแต่ตอนนี้คนที่ตาม

แพ้หรือว่าเป็นคดีพลิกนะคะ

การถามตรงจัดเรื่องนี้มีอีกหนึ่ง

เปล่าซึ่งนี่เป็นแวบแรกของการตาม

ที่ได้ดูสำนวนแล้วเนี่ยไม่ได้มี

อย่างถ้าจะผิดพลาดไม่

แพ้ซะด้วยซ้ำ เราไม่แน่ใจว่า

แต่วันนี้เนี่ยที่ผ่านมาสัก

พลตำรวจเอกปัญญามาเม่นมี

ขั้นตอนของกฎหมายแล้วก็ที่สำคัญ

สร้างเรื่องว่าตกเป็นแพ้หรือ
ไม่ซึ่งถ้าออกมาในลักษณะ
แบบนั้นเนี่ยนะคะก็ต้องเอาผิด
ภารกิจสรรค์ภารกิจสรรค์

วันนี้เราจะคุยทางสายโทรศัพท์

ว่ามันเป็นเรื่องที่อาจจะไม่ได้เรียกว่า

ปรเมฆสวัสดีค่ะ ค่ะอาจารย์ สวัสดีครับ

แล้ว คือ อืม เข้าใจ อย่างนี้ค่ะอาจารย์

ก็ไม่ได้มีอะไรบิดพริ้ว

ถูกต้องครับ แล้วอาจารย์

ว่าเอ๊ะทำไมถึง

การทั้งทั้งที่มีทนายความและมี
สามีนั่งอยู่ด้วย แล้วทั้งสามีและทนาย

สำนวนเพราะฉะนั้นถ้าลงลายมือชื่ออยู่ใน

คือว่าเขาบอกว่าคุณคุณ

เพราะเลขทะเบียนรถแน่นอน ถ้าบอกเลข ค่ะ
ทะเบียนรถเนี่ยนะแล้วก็ทำไมถึง

พนมค่ะแต่คุณทัศนีเนี่ยมองเห็น
ว่าเป็นรถสกลนคร
เหตุเกิดสิบเอ็ดตอนสองคืนวันที่สิบเอ็ดตอน
กลางคืนสองทุ่มครึ่งสิบสองตอนเช้าพนัก

ที่เกิดเหตุสิบสามสอบคน
ทัศนีสิบแล้วก็ถามขนส่งสกล
นครสิบหกได้ผลการได้ผลสอบ

ความเลยได้ความว่าลดลงร่องรอย

ไปทางขวานะแซงออกไปแล้วพอ

ยานวิ่งอยู่ชิดเส้นกลางเพราะรถ
บะคันนี้แซงออกไปด้านซ้ายเนี่ยด้าน
ซ้ายไปเฉียวกับรถคันนี้แล้ว

ทาง ทีนี้ทีนี้ผมตั้ง

มายืนดู ถ้ายืนดูเนี่ยจาก

มันจะต้องลงมาดูไหมถ้าคนลง

ประเด็นอันที่หนึ่งประเด็นอันที่สองนะครับ

ความจริงเนี่ยถ้าถ้าคุณครูให้
การตั้งแต่ต้นนะครับถ้าพนัก

ผ้าไปทำผมไปซื้อรถนะครับ

ไม่ได้คุณคุณจอมทรัพย์เนี่ยไม่ได้ให้

ไม่ได้อายการเองก็ไม่มีข้อสง

ความครอบครองรถอยู่เท่านั้นเอง

ไปนะครับประการที่สองคุณ
คุณทัศนีเนี่ยมีเหตุกุด

พูดมาทั้งหมดนี้เนี่ยนะคะเป็นในเรื่องของกระบวน

ว่าอาจารย์สงสัยในเรื่องของเนื้อ
หาของคดีไหมหรืออาจารย์

พูดแค่เรื่องของกระบวนการคะ เนื้อหาใน

ตำรวจคนหนึ่งร้อยตำรวจคนหนึ่ง
สองคนร่วมกันสอบเรื่องนี้นะครับอาจารย์
ถามเพิ่มค่ะอาจารย์อาจารย์

ให้มารับผิดเพื่อให้คุณครูจอมทรัพย์

แพ่งวันที่ฟ้องกันสารนัดสืบ

ไม่รู้ว่าคุณศัพท์เนี่ยแกก็ขึ้น

วางไว้ให้แสนเจ็ดนะทีนี้มันเหมือน

ศาลในคดีแพ่งจะต้อง

ไม่ติดใจดำเนินคดีก็จบสาร
ไม่ได้บอกนะสารสารในคดี

เป็นคนขับแต่เมื่อคดีแพ่งคู่ตกคู่สัญ

ก็คือจบคดีมันเหมือน

ปรากฏในศาล อาจารย์ค่ะ
เอาแค่นี้ก่อนสงสัยได้รบกวนกันหลายวัน
เพราะเราจะต้องฟังอีกอีกด้านหนึ่งบ้างเดี๋ยวช่วง

ยินดีอ้าวครับผม ครับสวัสดีค่ะ

น่าจะมีอีกหนึ่งคนที่ โอ้โหรู้
แน่นอนค่ะเกิดอะไรขึ้นตกลงเนี่ยมัน

ไปด้านครูจอมทรัพย์กันแน่ช่วงหน้า
มาทนายความวันชัยสักครู่
สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส คุยกับ

ในชั้นอุทธรณ์แล้วก็ชั้นดี

เป็นหน้าที่ของเธอและเป็นหน้าที่ของสห

มาช่วยเธออยู่ ครับ อาจารย์

เรื่องอื่นแต่ตลอดทั้งวันนี้คือมัน

วัญชัย ตกลงครูจอมทรัพย์นี่

แพ้คะเนี่ย ผมเชื่อโดยสุด
จริตใจ ว่าครูเนี่ยบริสุทธิ์ตั้ง
แต่วันที่เธอมาพบผม แล้วก็

วันนี้ ว่าครูจอมทรัพย์
เป็นผู้บริสุทธิ์ เพราะนั้นศาล
อุทธรณ์วินิจฉัยเนี่ยแล้วผมเป็นคนเขียนอุทธ
เนี่ยเห็นข้อสังเกตเห็นข้อ
พิรุธมากมาย แล้วก็ผมเขียน
ไปในอุทธรณ์เลยว่าพยานที่เห็นเหตุ
การผมก็ว่ามีพิรุษ

ทั้งรถของเธอ ทั้งหมด มี
พิรุษที่เชื่อได้ว่าเธอไม่ใช่

ศาลอุทธรณ์จึงไม่ค่อยเชื่อ

ความผิดจริงหรือเปล่าศาลอุทธรณ์จึง
พากษายกฟ้อง แต่ในขณะเดียว

ท่าน แต่สารดีกามีมุม
มองอีกมุมหนึ่งก็เป็นเรื่องของสารดีกา
กาแต่ณวันนี้ในฐานะเป็นทนาย
ความของเธอ แล้วก็สอบข้อ
เท็จจริงมาตั้งแต่ต้น ดู
กิริยาท่าทีของเธอ

ด้าน ผมเชื่อนะวันนี้ว่าเธอเป็น
ผู้บริสุทธิ์ไม่ได้กระทำ
ความผิด เพราะนั้นอ้าวต่อ

ไปได้ประมวลไปได้แล้ว
ถามว่าเฮ้ยเธอไปจ้างในศัพท์

อยู่ๆมนุษย์ที่ไหนมันจะมาเป็น
แพะให้สองเธอมีสตุ้ง
สตังค์ซะเมื่อไหร่ วันที่จะมา

ไม่ได้มีต้งตังอะไรเยอะแยะ
หมดเนื้อหมดตัวขนาดนี้และที่
ภารกิจสรรค์ภารกิจสรรค์
อย่างนี้คุกเรื่องอะไรจะต้อง
ลับไปสู่คลุกคุกคุกอีกครั้งหนึ่ง

มาเป็นแกะมาเที่ยวโกหกเด็กเลี้ยง
เมื่อไหร่ คุกตามหาเธอ
ทันทีและเธออาจจะต้องติดคุก
แบบจริงจริงจังๆเลย

ความให้ครูจอมทรัพย์ได้ไงคะครู

ก็เธอก็คงจะมีใครแต่ใครแนะนำ

การทีวีกฎหมายเกี่ยวกับ

จักชื่อเสียงจากโทรทัศน์

นคร มีพรรคพวกพามาแล้ว

ทำงานให้กับเธอ ค่ะครูขออภัยค่ะอาจารย์

เพราะว่าผมเข้าใจว่าเขาโดนกระชับ

ผิด ผมเชื่ออย่างนั้นนะ ค่ะค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันเธอก็โชคดี

โทษเธอในชั้นฎีกาแล้วเธอออก
มาจากคุกเนี่ยเธอเคยมาขอพบ
เพื่อจะขอให้สำนักงานเนี่ยช่วยลื้อ
ฟื้นคดีให้แก่เธอทางเรานี่เขาบอกว่าครูเรา
ภาคเอกชนคนธรรมดาเนี่ยมัน
ไม่มีปัญญาหรอกที่ไปจะไปสู้รบ

คัญที่สุดใครจะไปเชื่อครู

บตาเปี้ยงไปแล้วทางที่ดีครู
กระทรวงยุติธรรมเขามีหน่วยช่วยเหลือ
แล้วถ้าเป็นไปได้นะไปใช้ดี
เอสไอด้วย ก็เป็นความโชคดีนะ
ผมว่าถึงผมถึงบอกว่างานเนี่ยผมยก

แล้วก็ดีเอสไอที่ช่วย

หากระชับพื้นที่จน
กระทั่งตัวคนร้ายบอกเฮ้ย ขืนอยู่ต่อ
ไปไม่ได้แล้วอะก็แปลว่าข้อมูล
พยานหลักฐานข้อเท็จจริง
ต่างๆเนี่ยมันกระชับจนกระ
ทั่งในศัพท์ต้องยอมปรากฏ
ดตัว อาจารย์วันชัยเป็นคนแค่แนะ

ต่อให้ด้วยที่ไปกระทรวงยุติธรรมไป ดี เอส ไอ เธอ

ภารกิจสรรค์ภารกิจสรรค์

คือมันมีชื่อหนึ่งขึ้นมาคือดิฉันเอา

สัยอาจารย์คือคุณ

มุกดาหารนะคะคุณจิต

ด้วย อาจารย์เกี่ยวข้องกับ

ข่าวเนี่ยผมตอนแรกก็ยังไม่รู้เรื่อง

ปีที่แล้ว จนกระทั่งมาเป็น ค่ะ
ข่าวคนบอกเอ้ยอุทธรณ์ของคุณเนี่ย
ผมถึงนึกได้ เพราะงานมันเยอะแยะ
มาก เพื่อนเพื่อนได้คุยให้ฟัง

อะไรขึ้น ไม่ได้ไม่ไม่ได้เคยมีใคร
มาคุยให้ฟังผมก็รู้จากสื่อ

มากระชับถึงผมเนี่ย ผมถึงเลย ค่ะ
กลับไปดูสำนวนต่างทั้งหมด จนถึงตอนนี้

ว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นก็เลยพอ
จำได้ อ่าอาจารย์แต่ว่าถ้าสมมติ

ความหรือกฎหมายเลยคือว่าแต่อ่านคำ

สารชั้นต้นอธิบายอย่างหนึ่งเอาล่ะ

นะแต่ขั้นตอนไม่น่ามีอะไรบิดพริ้ว

การคนใด และคนไม่คงไม่มีพนัก
งานสอบสวนท่านใด ที่ออกมารับ
อย่างน่าชื่นตาบานว่าผมทำบก
พร่อง ทุกคนจะต้องบอกเป็นเสียงเดียว
กัน ชั่วกันปาวสาร

ความ เรียบร้อยสมกับวิชาชีพ
เต็มที่เต็มกำลัง

พร่องแต่ถ้าให้ผมวิเคราะห์ผมมองได้ อาจารย์

ไม่ถึงไม่เต็มสิบไม่เต็มสิบ

ได้กระชับ คือหนึ่งทนาย ค่ะอาจารย์
ความก็มีส่วนผมอ่านสำนวน

ต้องอ่านละเอียดหมดอ่านแล้วอ่านอีก ผมก็มี

ต้น ใช่ไหมในเมื่อ
ไม่ได้กระทำความผิดแต่อันเนี้ย
ก็อาจจะเป็นส่วนบกพร่อง ส่วนหนึ่งซึ่งทนาย ค่ะ
ความเนี่ยถ้าเห็นว่าตัวความไม่ได้กระทำ
ความผิดจะไปโทษชาวบ้านไม่ได้หรอก

ทนายเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละ

พร่องส่วนหนึ่ง และเวลาเรื่อง ค่ะ
ไปถึงอายการเนี่ยเราเห็นเอ้ย
ตำรวจยังฟ้องอยู่ยังไม่เชื่อ

ให้สอบจุดนั้นให้สอบจุดนี้นู่นนี่
นั่น แต่ตรงนี้ ก็เป็นส่วนหนึ่ง อืม

ต้นแต่ในชั้นสู้คดีผมอ่าน
สำนวนแล้วเฮ้ยทนายเขาก็ทำ
หน้าที่อย่างดีอย่างเต็มที่ซัก

การกลับไปกลับมาไม่น่าเชื่อถือ
แปลว่าแล้วก็สืบด้วยว่าสีเขียวเป็นยัง

หน้าที่ดีแต่เห็น
ว่ามีจุดบกพร่องเล็ก
ในเบื้องต้น ทีนี้ในชั้น

ตอนละเอียดแล้ว ถ้าตำรวจทำ

ความเป็นธรรมมุ่งมั่นทุ่มเทโดย

แล้วก็ปิดปิดได้ตัวคนร้ายจบจบ
ไปแล้วก็จำเลยหรือผู้ต้องหา
ไปตายเอาดาบหน้าไปสู้

รื่องนี้ในความเห็นผมเฮ้ย

ศาสตร์เนี่ยมันไม่น่าเชื่อเลย
จะชนขนาดตะเกียบรถจักร
ยานบู้บิบเนี่ยบู้แล้วก็หักงอเนี่ยโอ้โห
มันต้องแรงมากรอยมันต้อง
บู้บุบมันก็ไม่มีระหว่าง
ปากมนุษย์กับปากวิทยา
ศาสตร์โดยหลัก เขาจะฟัง
ปากวิทยาศาสตร์นะฮะเพราะฉะนั้น
นั้นเนี่ยมันมีพยานขัดกัน
อย่างชัดเจนอย่างนี้
มารถจะสั่งไม่ฟ้องก็ได้ ใช่

เขามักจะบอกเฮ้ยฟ้องไปก่อน อัยการ
และหัวหน้าเขาเนี่ยถ้ามี

หนึ่งอย่างจริงจัง ชะตากรรม
รมเธอก็จะไม่เป็นอย่างนี้อาย

การนี่ตรวจสำนวนอย่างดีแบบถ่วง
ดุลตรวจสอบเห็นว่าอะไรควรสอบ
เพิ่มเติมเฮ้ยไอ้นี่มันขัดกัน

ปากนี้ แต่เรื่องนี้รูทีน นะฮะ ค่ะ ทำ
ไปรายวันอ่าความหมายแบบนี้ อาจารย์ รูทีนน่ะ

ตำรวจของอายการก็
ตามนะคะแต่ว่ากรณีที่พยาน

ผมไม่สงสัยอะเพราะพยานเนี่ยผมเนี่ยว่า

ผมไม่ค่อยแน่ใจนะมันมืดเนี่ย
อุทธรณ์ก็เห็นด้วยคือมันมืดมืด
สามทุ่มสี่ทุ่มเหตุการณ์ที่มันเกิด
ดเนี่ยเฮ้ยแต่จำได้ว่าเป็นเลข

ควายห้าหกแต่ไอ้ทะเบียนจัง
หวัดนี่จำไม่บางทีอ่าหน้าสกล
ไปเถอะ ผมเชื่ออย่างนั้นนะฮะ อาจารย์

เอานะพิมพ์พิมพ์พิมพ์ไปแล้วอ่านมั่ง

บการณ์แต่ผมเชื่อเลยว่า เพราะฉะนั้น

ดๆจะจะมันจะไม่พลิกโดยเด็ด

ไม่เห็นชัก เอออะไรอย่างเงี้ย

เผอิญว่าได้อ่านคำพิพากษาขอ
ศาลชั้นต้นคือไม่ได้พูดเฉพาะสี
อย่างเดียวนะอาจารย์คือรอยที่อยู่บน

ไปแพ้ในดีกา
ไม่ได้ว่ากันเป็นความเห็นของศาล
ท่านนะฮะแต่ผมเชื่อ
แล้วก็ดูจากข้อมูลข้อเท็จจริง
และวันนี้คนกระทำความผิดมา

มาเถียงกันในสำนวนนี้ผม

แล้วว่ามีตัวคนร้ายแล้วแล้วเธอ

กันในศาลต่อไป นะฮะว่าคนที่ทำ ค่ะ

มาแก้กันต่อไปถ้าปรากฏว่า
ศาลไม่เชื่อแล้วในที่สุดเฮ้ย
เป็นเรื่องพยานอะไรเสกสรร
ปั้นแต่งกันขึ้นมาเธอก็ต้องติด

พูดว่าไง ท่านบอกว่าเพราะว่ามีขบวน

จะพิสูจน์ก่อนนะถ้ามีจริงก็

อย่างของเขาป่ะคะ ก็แล้วแต่เขาผม

ป้องตำรวจอยู่แล้วผมเป็นทนายผมก็ปก
ป้องทนาย คนเป็นอัยการก็จะปก

เขาก็ว่าแรงแรงแต่เวลาในข้อเท็จจริงเนี่ย

แล้วเราเห็นว่าในชั้นต่อสู้

น้าที่อย่างเต็มที่เพราะฉะนั้นสิ่งที่

ไงใครจะกล่าวอ้างอย่างไรไม่จำ

เพราะผมคิดว่าเมื่อเรื่องนี้

แล้วไปพิสูจน์กัน อาจารย์

ที่สุดว่ามันบกพร่องไหมมีอะไรบิด

ไปเกิดที่ชั้นไหน อ๋อผมถือ
ว่ามันมีส่วนบกพร่องคนละเล็กคนละน้อย
ทั้งสิ้นนะครับ ทั้งหมดเนี่ย

มาตั้งแต่ต้นจนกระทั่งในที่สุด

ความผิดก็ถูกลงโทษนะฮะไม่ได้หมาย

ฝ่ายนี้แต่ฝ่ายเดียวทุกส่วน

ตัวเองทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นทนาย

อัยการแต่ทุกคนจะ
พูดอย่างหน้าบานว่าตัวเอง

ผมเชื่อว่าเธอเป็นแพ้ อืม

ก็พลิกไป ค่ะอาจารย์

ยินดีครับ

พูดค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม
อยากพลาดชมรายการถามตรงๆ

Subscribe ไทยรัฐทีวี
อย่าลืมนะคะ กดเอาไว้เลยค่ะ